คดีที่คนร้ายบุกยิงสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน

ทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปอีกหนึ่งนายทั้งสองคดีตอนนี้ตำรวจเขาบอกว่า
คืบหน้าไปเยอะเลยนะคะเรื่องของความคืบหน้า
แล้วก็ยังสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุ
ยิงสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสี่ศพได้เพิ่มอีกหนึ่งรายด้วย
เบื้องต้นเขาสารภาพว่าร่วมก่อเหตุจริงตอนนี้กำลังเร่งสอบสวนขยายผลนะคะ
โดยพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
บอกว่าเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นทั้งสองคดี
ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนขยายผลจนคืบหน้าไปมาก
โดยเฉพาะคดีที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออสเสียชีวิตสี่นาย
ในโรงเรียนบ้านบูโกะอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา
คดีนี้เนี่ยมีการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยและยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วมากนะคะ
ล่าสุดยังสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเพิ่มได้อีกหนึ่งราย
และจากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยคนนี้สารภาพว่าเป็นคนโปรยตะปูเรือใบในวันเกิดเหตุยิง
และยังให้การเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ด้วยว่าคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุนั้นมีทั้งหมดกี่คนและเป็นใครบ้างค่ะ
การก่อเหตุยิงอสครั้งนี้ก็มีการวางแผนล่วงหน้าเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยแบ่งทีมก่อเหตุเป็น สาม ชุด คือชุดก่อเหตุ ชุดโปรยตะปูเรือใบ และชุดช่วยเหลือคนร้ายให้หลบหนีค่ะ
ส่วนอีกคดีหนึ่งที่คนร้ายบุกยิงถล่มสถานีตำรวจภูธรนาประดู่อำเภอโคกโพ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจได้สืบสวนสอบสวนจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็นี่แหละค่ะได้เห็นพฤติกรรมคนร้ายชัดเจน
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายทั้งหกคนแล้วตำรวจเตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่าจะนำไปขอสารออกหมายจับได้ในเบื้องต้นก่อนสามคนภายในสัปดาห์นี้เลยนะคะ
พลตำรวจตรีปิยวัฒน์บอกว่ากรณีที่มีการแจ้งเตือนคนร้าย
ว่าอาจจะซุกซ่อนระเบิดไว้ในกล่องขนมยี่ห้อหนึ่ง
เป็นเพียงการแจ้งเตือนผ่านในสื่อโซเชียล
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวนี้นะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีล่ะค่ะที่ช่วยกันเฝ้าระวังอันตราย
รวมถึงประชาชนเองก็จะได้ตื่นตัวช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ร่วมกันป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้
เป็นความพยายามในการสร้างสถานการณ์
เพื่อต้องการยกระดับไปสู่สากล
ด้วยการใช้การนำเสนอข่าวของสื่อ
แล้วก็สื่อโซเชียลเป็นเครื่องมือ
ทางรัฐบาลและคอสชขอให้ทุกคน
ให้กำลังใจทุกคนในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย
และก็อยากให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้

เคารพกฎระเบียบกติกาที่ทางฝ่ายความมั่นคง
เขากำหนดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
รวมทั้งขอมาทางสื่อมวลชนนะคะแล้วก็สื่อโซเชียล
เสนอข่าวด้วยความระมัดระวัง
เช่นเดียวกับพักการเมืองและนักการเมือง
ควรหาเสียงด้วยความระมัดระวังเช่นกันค่ะ
ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัย
ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถ
ส่วนเรื่องของการพูดคุยสันติสุข

เพื่อให้ประชาคมโลกได้ทราบว่าไทยเนี่ย
ได้พยายามทำทุกมาตรการแล้วนะคะ
ไม่ได้บังคับใช้แค่กฎหมายเพียงอย่างเดียว